ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ด้วยเหตุไฉนหรือจึงไม่เห็นเช่นความงาม
ดินแดน แห่งเรา มี แต่ ระกำขาดไฟ ไรน้ำ
ต้องตามด้วยแสงเดือนดาว
เมื่อยลา
บอกเรา หงด้วยกันสำคัญเกลียดเจ้า
มาถึงนี่พอดีที่เรา ส่งผ้า ให้คลุม พอดินกายเจ้า
แข็งแรงแล้วเช้า เจ้าก็คงจากไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมน่าจะได้อ่านข่าวของเด็กคนนี้แล้วนะคะ
แล้วก็พาดหัวข่าวเนี่ยก็ตกใจมากนะคะเพราะว่าอายุ ยังไม่เป็นนางสาวอะค่ะนะคะ
แล้วถ้ารู้ว่าเป็นเด็กที่คิดเรื่องที่บ้านห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงอนาคตของคนที่บ้าน
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ยเราอาจจะต้องตกใจมากกว่านี้นะคะ
วันนี้ที่จะมาคุยกับเราเนี่ยมีทั้งคุณครูนะคะ
คุณครูเป็นคนที่ทำให้ข่าวนี้เกิดขึ้นมา
แล้วก็คุณครูนี่แหละที่เป็นคนพยายามให้ข่าวนี้เป็นที่รับรู้ของสังคมนะคะ
เพื่อที่จะช่วยเหลือกันแก้ไขปัญหากัน
นักข่าวไทยรัฐก็ไปได้ข่าวนี้มาแล้วก็เปิดประเด็นขึ้นมา
แล้วก็เป็นที่สนใจจริงจริงจนวันนี้คุณครูมาด้วยนะคะ
ผอโรงเรียนนะคะแล้วก็มีตัวน้องปลาคุณพ่อคุณแม่
แล้วมีหลานของพี่น้องปลาเนี่ยมาหลับอยู่กลางรายการเราคนหนึ่งค่ะ
วันนี้ค่ะเราจะคุยกับน้องปลานะคะก็คือเด็กหญิงเกษมศรีบุญสัย
คุณแม่คือคุณมณีวันและคุณพ่อคือคุณสุบินบุญสัย
และก็ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสวายน้อยวิทยาจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
อาจารย์กิจชัยสุภาพสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ
เราให้มานั่งเข้ารายการด้วยกันแล้วถามว่าทำไมคุณแม่จะต้องอุ้มเจ้าตัวเล็กไว้
คือตอนก่อนหน้านี้ยังไม่หลับค่ะคุณผู้ชมแล้วติดต้องเรียกว่าคุณย่าใช่ไหม
ติดคุณย่ามากก็เลยมานั่ง และทีนี้พอมานั่งคุยไปคุยกันมาหลับค่ะ
น้องปลาลูกอันนี้ลูกลูกพี่เราคนไหนเนี่ย

พี่คนกลางซึ่งพ่อแม่เขาอยู่ที่บ้านเราที่อุบลด้วยไหม
ไม่ค่ะเพราะแม่เขาทำงานที่กรุงเทพค่ะ แยกทางกันกับแม่ของเขาค่ะ อ๋อ อืม
อันนี้เอาไปให้ปู่ย่าเลี้ยง เอามาฝากไว้ที่บ้าน
ตามข่าวเนี่ยที่บ้านตอนแรกบอกว่ามีสิบสองคนตามข่าวไหมลูก

คนแล้วอีกสองคนไปไหน

ถ้ารวมแล้วเนี่ยถ้าเราได้อ่านข่าวนะคะ
เราจะเห็น ญาติพี่น้องอยู่พอสมควร
แต่ทีนี้ถามในแง่ของคนสงสัยนะคะว่า
มีญาติฝั่งของพี่สะพ้ายด้วยเหรอลูกที่มาอยู่บ้านเดียวกัน

แต่ว่าคือก็เหมือนแบบอาศัยอยู่ด้วยกัน

เข้าใจถูกไหมถ้าอ่านตามข่าวเนี่ย
คนที่หารายได้เข้าบ้าน มีแค่สองคนคือหนูกับพ่อ ใช่ไหมลูก

เล่าให้ฟังหน่อยที่บ้านเนี่ยรายได้นะตกวันหนึ่งวันหนึ่งมีเท่าไหร่
ถ้ารวมวันเสาร์อาทิตย์หนูกับพ่อก็จะตกคนละ ห้าร้อยกว่าบาทค่ะห้าร้อยบาท สี่ห้าร้อยค่ะ

เสาร์อาทิตย์ที่เพิ่มมาเพิ่มมาจากไหนคะ
ก็เช่นการเก็บน้ำยางการเก็บก้อนยางแล้วก็การปิดหน้ายางค่ะ

แล้วถ้าเป็นวันธรรมดาเงินมาจากไหนบ้าง
ก็คุณพ่อคนเดียวค่ะ
อ่าได้วันหนึ่งประมาณเท่าไหร่ลูกเอาที่เราทราบเนี่ย

คุณพ่อเป็นคนหลักเลยนะ

คุณพ่อเป็นคนที่หาเงินหลักเลยเข้าบ้าน

มันอยู่ประมาณร้อยสองร้อยบาทต่อ
อะไรจ๊ะ บางวันเขาก็มาจ้างไป
ดาย่าสีดย่าไอ้มันสำปะหลังบางวันถ้าไม่มีงานผมก็ ไปหาปลาหา
คือถ้าสมมุติจะบอกว่าพ่อทำงานอะไรคือพ่อทำงานรับจ้างใช่ไหม

อ่าพ่อทำงานรับจ้างแล้วแต่เขาจ้าง
รับจ้างทั่วไปครับถ้าเกิดเผื่อว่าไม่มีใครมาจ้างก็ไม่ไปทำครับ
ก็อยู่เฉยๆอยู่กับเด็กธรรมดาธรรมดาที่บ้าน
คือถ้าวันที่เขาจ้างเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาท
ครับผม นะคะสองร้อยกว่าบาทกินกันกี่คนคะ
ก็กินกันอย่างที่มีมีสิบคนไปเจ็ดแปดคนอย่างนี้ยัง
บางวันน้องปลาเขาไปโรงเรียนเขาก็กินอยู่โรงเรียนกลางวัน

ตอนเช้ามาก็กินร่วมกันทั้งหมดนะ
แล้วถ้าวันไหนที่ไม่มีใครมาจ้างพ่อไปทำงานพ่อไปไหน
ผมก็ขึ้นเขาครับใส่เบ็ดใส่มองหาปลาหาเขียดหากบนี่แหละมาขาย
หาของป่าเขาเรียก หาของป่าหาของป่า
บางวันผมก็หาของป่าเผื่อว่า ได้หนูได้อะไรกระลอกกระแตอะไรอย่างนี้
เขาก็มาขายพอได้ให้ผมไปซื้อกินไปโรงเรียน
คือได้มาแล้วเราเอาไปขายที่ตลาดใช่ไหมเราไม่ได้หามาแล้วเอามากิน
ตลาดขายไม่ได้ครับ เจ้านายจับขายให้กับเพื่อนบ้าน อ้าวแล้วพ่อไปขายที่ไหน
คนไหนที่เขาอยากเราก็ซ่อนเก็บขาย
มันขายได้ทุกครั้งไหมที่พ่อหา ได้ทุกครั้งครับถ้าถ้าเผื่อว่าได้มา อ่า
ถ้าเผื่อว่าไม่ได้ก็มีปลามีอะไรก็ขายไป
ได้ร้อยสองร้อยหรือร้อยกว่าบาทนี่ก็มี
มันก็ไม่ได้ได้มากกว่ากัน ครับผมมันก็ไม่จำกัด
บางวันมันก็ได้มากบางวันมันก็ได้เยอะ
เผื่อว่าวันไหนได้สองร้อยกว่าบาทก็ยังดีหน่อย
พ่อมีไหมวันไหนที่ไม่มีคนทำไม่มีคนมาจ้างไปทำงานรับจ้างด้วย
แล้วเข้าป่าก็ไม่ได้มาขายด้วยมีไหมเคยมีวันแบบนั้นไหมคะ
แต่ก่อนเคยมีครับเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ไม่เคยขาดหรอกเดี๋ยวนี้
ถ้าไม่ได้ปลาผมก็ต้องหาอย่างอื่นครับ
เป็นเก็บผักเป็นอะไรไปอย่างนั้นเก็บเห็ดเก็บอะไรไปอย่างนั้น
แล้ววันที่พ่อได้เงินน้อยที่สุดมันได้เงินเข้าบ้านเท่าไหร่คะ
ไม่เกินร้อยสี่สิบครับร้อยยี่สิบถึงสี่สิบวันที่มันได้น้อยที่สุด
โอ้ ครับถ้าบางวันไม่ได้เลยไม่มีครับมันต้องได้ทุกวัน

ถ้าเผื่อว่าไม่ได้ปลาผมก็ต้องหายอดผักหาอะไรมาขายอย่างนี้
อืม ถ้าสมมุติเป็นวันที่เกิดวันนั้นโชคร้ายเนอะพ่อเนอะ
ได้เงินมาน้อยหน่อยเนี่ยนะคะในบ้าน กินกันมันจะพอได้ไงลูก
ร้อยกว่าบาทคนตั้งหลายคนเนอะ ก็ไม่พอค่ะ

อืม เวลาเราซื้อข้าวสารเข้าบ้านเราซื้อครั้งหนึ่งเยอะไหมลูก

อืมเรามีเงินไปให้เขาทุกครั้งไหม

กับข้าวกินมื้อหนึ่งเนี่ยกับข้าวกี่อย่างคะ
ก็เป็นพริกเป็นลวกผักเป็นป่นปลาค่ะ

คือที่บอกว่าพ่อกับน้องปาเนี่ยเป็นคนหารายได้เข้าบ้าน
เพราะว่าตามข่าวเนี่ยคุณแม่ไม่ค่อยแข็งแรงเนอะ
คุณแม่ไม่ได้ออกไปทำงานข้างนอกเลยเนาะ
แต่แม่ทำอะไรบ้างคะตอนอยู่ที่บ้าน
ก็ดูแลหลานก็ดูบัวดูหมูอยู่ที่บ้าน
ตอนนี้คุณแม่เดินเหินได้ปกตินะ

แล้วมีมึนหัวมีหน้ามืดยังไงบ้างคะ?
ก็มีวิงเวียนค่ะปวดหัวเจ็บหัวนี่แหละค่ะ

เรื่องนี้เนี่ยนะคะคือมันถูกขมวดเพราะว่าผอกิจชัยเนี่ยแหละคือที่มันเป็นข่าวเพราะ
กิจชัยนี่แหละ คือไปรู้ได้ยังไงคะว่าบ้านนี้เขามีปัญหาแบบนี้แล้วก็อยู่กันอย่างนี้
คือเป็นโครงการเยี่ยมบ้านของโรงเรียนครับ
ทุกครั้งผมจะเยี่ยมเทอมสอง
แต่ปีนี้ก็คือผมอยากเยี่ยมให้เสร็จเร็วเพราะว่าเทอมสองกิจกรรมมันเยอะ
ก็เลยให้เยี่ยมกลางเทอมแรก

นี้ ก็บอกครูประจำชั้นแต่ละห้องว่า ค่ะ
ถ้าเด็กห้องไหนที่ลำบากก็ให้เขียนเรียงความความต้องการและความลำบากของข้าพเจ้า
คืออะไรนะฮะ
ปรากฏว่า ครูเขา เยี่ยมเสร็จก่อนเพื่อน

ไม่มีมีหนักๆเคสหนักของเขาคือมีอยู่สี่คนที่เคสหนักๆ
ห้องเดียวกับปลาเนี่ยเหรอคะรวมปลาด้วยมีสี่คน
ครับทีนี้ก็ใจผมที่แรกจะให้นักข่าวนำเสนออีกคนนึง
ที่พ่อก็พิการแม่ก็พิการมีบัตรผู้พิการเรียบร้อยนะฮะ
แต่ทีนี้ผมมาอ่านอ่านไปของน้องปลาอ่านคนสุดท้าย
มันมาจุดประเด็นตรงที่ว่า เด็กคนนี้จะฆ่าตัวตายแล้วนะฮะ
ผมก็กลัวเขาตายนะเพราะว่า เขาเป็นเด็กแต่ทำไมเขาจะรีบตายจัง
เรายังไม่อยากจะตายเลย ก็เลยรีบ ที่นักข่าวเขาได้ยิน
เขาก็เออน่าจะนำเสนอคนนี้ก่อนอืมค่ะครับ

น่าจะนำเสือคนนี้ก่อนเพื่อที่จะได้ช่วยดึงเพื่อนได้
บอกอย่างนี้ครับ แต่ผมก็คิดว่าการที่จะฆ่าตัวตาย อืมค่ะ
การที่อยากได้ดีด้วย การที่เป็นคนตั้งใจเรียน การที่เขาเป็นเด็กเรียนดี
แล้วก็ไม่เกเลนะฮะความประพฤติดี แต่ทำไมจะต้องมารีบตายด้วยนะครับผม
เขาตาย ครับ เพราะมันอยู่ตั้งมันอยู่ประโยคแรกเลย นะคะ
ตอนที่ครูบอกให้เขียนนะลูก เอางี้เราไม่ต้องถามถึงเรียงความ
เราถามถึงสิ่งที่เขาบอกเลยดีกว่า หนูคิดแบบนั้นตอนหนูอยู่เท่าไหร่ลูก
จำได้ไหม สาม ประมาณปสามค่ะ ประมาณปสาม
นั่นคือเริ่มคิดเริ่มคิดเยอะแล้ว
เด็กปสามปสามหนูคิดว่าอะไรลูก
คิดว่า อยากช่วยพ่อแม่ให้ได้มากที่สุดค่ะว่า พ่อเป็นคนที่ทำงานหนักค่ะ
รู้ได้ยังไงว่าพ่อทำงานหนักลูกตั้งแต่ปสามหนูเห็นอะไรคะ
เช่นพ่อไปหาปูหาปลาที่เขาค่ะบางวันก็ได้กินข้าวบางวันพ่อก็ไม่ได้กิน
หนูคิดว่าพ่อต้องต้องหนักค่ะ แล้วตอนนั้นที่หนูคิดทำไมมันคิดมากไปถึง
อยากทำร้ายตัวเองล่ะลูก หนูแค่อยากระบายความในใจที่มันอัดอั้นมันไม่ได้ระบายออกมาเฉยๆค่ะก็เลย
คือตอนนั้นสภาพมันเหมือนกับหนูไม่รู้จะทำยังไงอย่างนี้เหรอคะ อืม ที่หนู คิดแบบนั้นตอนปสามเคยพูดกับแม่ไหม ค่ะ
หรือเคยพูดกับพ่อหรือเคยพูดกับใครไหมลูก ไม่พูดค่ะกับแม่จะไม่พูดเพราะว่า
ไม่อยากให้แม่รู้เรื่องพวกนี้เพราะว่าแม่เป็นความดันแม่รู้เรื่องเครียดไม่ได้ค่ะ อ๋ออ๋อใช่ใช่
ไม่อยากให้แม่คิดเยอะเนอะเดี๋ยวแม่เครียดแล้วหนูเคยพูดกับพ่อไหม
ก็เคยค่ะ อืมแล้วพ่อพูดกับหนูว่าอะไร พ่อก็ ยอมปลอบใจค่ะ อืม
หนูก็ไม่พูดตอบหนูก็จะนิ่ง อืม ตอนนั้นพูดกับครูที่โรงเรียนไหมคะ
หรือคุยกับเพื่อนไหมลูกว่าเราคิดมากเรา ไม่ค่ะหนูจะเป็นคนเงียบ
จะไม่ค่อยพูดค่ะ อืมคุณแม่ตอนนั้นคุณแม่ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมคะ?
เพราะถ้าเขาเขาคิดตั้งแต่เขาปสามนี่เขาเด็กมากนะแม่เนาะ
แม่สังเกตสังเกตไหมว่าลูกเงียบผิดปกติหรือลูกคิดเยอะแม่รู้ไหมคะ
รู้ อืมแต่เขาไม่พูดกับเรา ค่ะ ไม่บอก ไม่บอก อืม
พ่อค่ะปาไม่คุยเรื่องเครียดเลยใช่ไหมหรือยังไงคะ
ผมเคยได้ยินอยู่ครั้งหนึ่งเขาบ่น ตอนที่นั่งดูโทรทัศน์แรกๆเลย
พ่ออย่างเงี้ย แต่เขาก็มองดูหน้าผมผมก็แบบไม่ใส่ใจผมก็พูดเรื่อยเปื่อย
ให้เขายิ้มชวนเด็กมาชวนเขาคุย
ถ้าผมพูดอย่างนี้เขาไม่นั่งฟังหรอก
ผมได้ยินลางอย่างที่เขาพูด

ครั้งที่สองวันนั้นเป็นวันอาทิตย์พอดี

เวลาเขาจะไปทำงานวันนั้นเขาจะไป

ฉันกับพ่อเนี่ยไอ้พวกนี้มันกินอะไรวะ
หรือว่าฉันตายไปใครจะดูแลอาบน้ำให้พวกมัน

เขาพูดคนเดียวผมก็บอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อช่วยเอง
ทุกวันพ่ออาบให้อยู่แล้วทุกวันพ่ออะไรพ่อก็ทำ
เหมือนกับเองทำทุกวันนั่นแหละ
ตอนนั้นตั้งตั้งแต่ตอนนั้นปสามเนอะที่เขาคิดเนี่ยนะคะ
แล้ว จนถึงตอนนี้หนูโตมาอีกตั้งหลายปีเนี่ย
หนูไม่คิดแล้วเนอะ

อันนั้นหลานนะงองแงนิดนึงไม่เป็นไรค่ะแม่
อาจารย์ค่ะอาจารย์ก็เพิ่งมารู้
คืออาจารย์ต้องรู้อยู่แล้วว่าเด็กในโรงเรียนเนี่ย
คนไหนลำบากคนไหนมีปัญหาบ้านไหนที่ต้องช่วยเหลือ
ใช่ไหมคะแต่เพิ่งมารู้จากเรียงความ

พอเราอ่านเรียงความแล้วเรียกไปคุย

เขาเรียกเขามาคุยว่า เดี๋ยวทางโรงเรียนจะช่วย
คือทำไงก็ได้ปลอบใจ ยื้อชีวิตเขาไว้นะฮะ
ให้เขาอยู่ได้บนโลกนี้นานที่สุด
อย่างน้อยก็ได้เก้าสิบเก้าปีก็ยังดี
ก็ ปรากฏว่า เด็กเขาก็ ยังมีสีหน้าท่าทาง
วิตกกังวลอยู่ว่า เขา เหมือนต้องรับภาระ
ยิ่งกว่าผู้ใหญ่อีกทั้งที่เขาก็เป็นเด็กตัวเล็ก
ทำไมเขาต้องมารับผิดชอบอะไรขนาดนี้
เขารู้สึกว่าเขาทำไงได้
เขาจะได้ไปสู่อิสระภาพนะครับ
แบบไม่ต้องมารับภาระแบบนี้นะฮะ
พอเรื่องมันมาเป็นข่าวคนก็เลยสนใจเยอะนะคะ

เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันว่า

บอกไว้ก่อนนะคะที่เห็นเสื้อขาวกับชุดที่ดูใหม่แบบนี้เนี่ย

เมื่อสักครู่นี้ตัวเล็กตื่นพอดีนะ

จนถึงตอนนี้ค่ะอาจารย์เรื่องพอมันเป็นข่าวมาแล้วเนี่ย

แต่ในส่วนของหน่วยงานอื่นในจังหวัดเอง

ก็คือทางท่านผู้ว่านะฮะแล้วก็ทางพมจ.
ท่านพอรับทราบข่าวตั้งแต่ทีแรกเลยท่านก็เข้ามาเลยนะ
ก็คือกระทรวงการพัฒนาสังคมจังหวัดนะ ค่ะ ครับ
ได้ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นเป็น
เงินช่วยแล้วก็เป็นของครับ
ซึ่งไม่ใช่เฉพาะเด็กคนนี้ใช่ไหมคะ?

ที่อยู่ในความรับผิดชอบของทางการเนาะ
คุณพ่อหลังจากนี้ยังไงดีคะ
เพราะรู้แล้วว่าลูกเริ่มเครียดแล้วเราก็

พอมันเป็นข่าวเราได้นั่งคุยกันในบ้านไหมคะ

ท่าทางจะเป็นพ่อลูกที่เงียบทั้งคู่ใช่ไหม

เพราะว่าวันๆเนี่ยผมตื่นขึ้นผมก็ไปหางานหาอะไรทำ
เขาก็มีหน้าที่ไปโรงเรียนเวลาเขาไป
ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ค่อยได้อยู่ร่วมกันหน่อย
วันเสาร์อาทิตย์ที่น้องปาไปทำงาน

ทำงานบ้านเสร็จแล้วก็ออกไปเลยค่ะ
หมายถึงตื่นมาแล้วทำงานบ้านก่อน

ก็เช่น นึ่งข้าว ล้างถ้วย กรอกน้ำ
แล้วก็ ทำอาหารมาให้หลานชายสองคน
แล้วก็ใส่บาทเสร็จก็ออกไปค่ะ
เราไปทำงานเนี่ยทำกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ประมาณเจ็ดโมงถึงบ่ายสามโมงค่ะ

ก็นึ่งข้าวล้างถ้วย กองน้ำค่ะ
หนูได้เล่นกับเพื่อนบ้างไหม

ได้ไปเดินตลาดดูของอะไรบ้างไหม

ได้ไปเดินตลาดดูของอะไรบ้างไหมลูก

หนูดูหนังฟังเพลงดูทีวีบ้างไหมลูก

ตอนนี้สิ่งที่หนูอยากทำที่สุดคืออะไรคะปลา

อยากช่วยเหลือในครอบครัวให้ได้มากที่สุดค่ะ

ภาระเยอะแบบนี้ตั้งแต่อายุเท่านี้เลยเหรอลูก

จริงมีความสามารถอื่นด้วยนะ

ค่ะเวลาหนูทำงานบ้านหนูก็จะร้องไปด้วยค่ะ

ผมเคยได้ยินครั้งเดียววันนั้นวันที่
วันที่เขา

ตื่นมาผมก็ไปตั้งแต่ตีสามตีสี่ไปไล่

พ่อไปทำงานตีสามตีสี่ นะ ครับ ผมทุกวันเลยครับ

นอนอยู่ไล่ครับนอนอยู่บนเขาอยู่ไล่

ค้างนอนไอ้ที่ตามเหวผูกเปนอนตามต้นไม้นี่นะ
มีเปลผมมีเปลผูกเปลนอน
ในถ้ำในต้นบนต้นไม้อย่างเงี้ยเหรอพ่อ ครับผมบางวันถ้าเผื่อ
ได้ บางวันถ้าเผื่อได้
โมงสองโมงนี่ผมก็มาให้มันทันเขาไปโรงเรียน
บางวันก็ไม่ทันครับ เข้าไปโรงเรียนก่อน

ก็ผมห่อไปด้วย
กินข้าววันละกี่มื้อพ่อเวลาไปเข้าป่า
บางวันก็มื้อหนึ่งบางวันก็สองมื้อ
ถ้ากินกลางวันก็ตอน สี่ห้าโมงมาผมก็กินอีก

ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยพ่อพ่อไม่ค่อยได้ยินบ่อยใช่ไหมเสียงเจ้าปลาร้องเพลงเนี่ยนะ
เคยได้ยินได้ยินว่าไม่เคยได้ยินก็ได้ยิน

แรกวันนั้นมันเป็นวันอะไรเนอะผมก็จำไม่ได้

ผมรู้แค่เขาบอกว่าคือได้ยินเขาประกวดงานวันสุนทรพูดนะฮะ

แล้วเป็นหนึ่งในความตั้งใจเป็นหนึ่งในความฝันหนูด้วยใช่ไหม

หนูก็มีเวทีที่หนูอยากจะไปประกวดเนอะ

รู้สึกได้รับการติดต่อมาแล้วด้วยใช่ไหมคะ

เขาจะไปประกวดสัปดาห์นี้แหละค่ะคุณผู้ชม

เพราะใครไปรายการไหนนักข่าวเจอตัวก็ต้องอยากให้ร้องเพลง
ขอสุดท้ายนะความฝันส่วนตัวของหนู
ถ้าไม่เอาจะต้องให้พ่อแม่อยู่สบายให้ทุกคนอยู่สบาย
ความฝันของหนูเนี่ยหนูอยากโตขึ้นเป็นอะไร
โตขึ้นอยากเป็นคุณครูค่ะ
เพราะว่าจะได้ช่วยเหลือเด็กที่ด้อยโอกาสเหมือนหนูค่ะ

ไม่รู้จะได้เป็นนักร้องเร็วไม่เร็วแค่ไหนนะคะผอนะคะ
เพลงที่เขาจะเอาไปประกวดสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะ
ในเวทีที่เขาอยากไปเนี่ยไม่ใช่เพลงที่จะร้องนะคะ

แล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันในวันที่หนูขึ้นเวทีประกวดนะลูก

รักได้ครั้งละคนเชื่อใจได้คนละครั้ง
ของพี่ตั๊กกะแตนชลดาค่ะ
เก็บก่อน

วันนี้ขอบคุณทุกท่านและเมื่อสักครู่นี้ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ

ขอโทษทำไมเมื่อใจเธอนั้นไม่รู้สึกผิด
ในเมื่อเธอคิดกำไรชีวิตคือการน
อกใจ เธอก็รู้ว่า
ฉันต้องเจ็บ
แต่เธอก็ยังทำมันลงไป
ที่ผ่านมาฉันไม่เชื่อใคร
คิดว่าเป็นข่าวลือเท่านั้น
เมื่อเจอกับตาหัวใจก็เห็นแต่ฟ้ามัวมน
เพิ่งรู้การโดนคนรักหักหลังมันทรมาน

มักง่าย ไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น
อยากบอกเธอแค่เพียงสั้นๆ
ให้เลิกแล้วต่อกันทุกอย่าง
ผู้หญิงอย่างฉัน รักผู้ชาย